ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลัก
ชนขอบปูนริมคลองนะคะแล้วก็ทำให้คนขับเนี่ยกระเด็นตกน้ำเสียชีวิต
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานกันค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนขอบปูนริมคลอง
คนขับขี่กระเด็นตกน้ำเสียชีวิตภายในซอยสุขาพิบาลสองหมู่ที่เก้า
ตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
พบนายอุทัยเจริญบุญอายุ สามสิบเก้า ปี ช่างแอร์จมอยู่ในน้ำ
สภาพศพมีบาดแผลเลือดไหลที่หน้า
ตรวจสอบโดยรอบพบว่าที่ขอบปูนริมคลองมีรอยครูด
และที่เสาไฟฟ้ามีคราบเลือดติดอยู่
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงรถชนดังสนั่น
เมื่อออกมาดูก็เห็นเพียงรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บนถนนแต่ไม่เจอคน
คาดว่าผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว
จึงนำรถจักรยานยนต์ไปเก็บไว้ที่หน่วยบริการใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ขณะขี่รถจักรยานยนต์มาตรงจุดเกิดเหตุ

ทำให้ร่างกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าก่อนตกลงไปในคลองจมน้ำเสียชีวิต
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนกอไผ่ภายในซอย สิบสอง บ้านสวน
ช่วงทางโค้งตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีทำให้รถได้รับความเสียหาย
นายสุพศบุญสุนเฮงอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับเล่าว่ากำลังจะพาแม่วัยแปดสิบเจ็ดปี
ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลชนบุรีแต่มีสายโทรศัพท์เข้าจึงรับสาย
จากนั้นยอมรับว่าเล่นไลน์อยู่ตลอดเวลาโดยไม่ทันระวัง
เมื่อถึงทางโค้งรถจึงพุ่งชนกอภัยเพราะดีที่แม่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ที่จังหวัดกรสินตำรวจสพโนนสูงตรวจสอบอุบัติเหตุ
บริเวณสี่แยกไฟแดงหน้าบ้านหัวนาคำตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาด
ที่เกิดเหตุพบศพนายสมคิตเหล่าอาจอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ข้างๆพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพเสียหายทั้งคัน
ห่างออกไปพบรถกระบะสีดำเสียหลักตกข้างทางด้านหน้าแถบขวาพังยับเยิน
และมีรถเก๋งสีขาวได้รับความเสียหายเล็กน้อยจอดอยู่ข้างทาง
สอบสวนทราบว่ารถกระบะขนผักมาเต็มคันมุ่งหน้าอำเภอยางตลาด
ขณะที่รถจักรยานยนต์กลับรถเข้าบ้านจึงพุ่งชนอย่างจังจนมีผู้เสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดภูเก็ตเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกคนงานเมียนมา
ตกเขาบริเวณถนนสายบ่อแร่เขาขาดหมู่หกตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
ความลึกประมาณ สามสิบ เมตรทำให้รถพังยับเยินข้าวของกระจัดกระจาย

ขณะเดียวกันพบผู้บาดเจ็บเป็นแรงงานชาวเมียนมาและเด็กรวม เก้า คน
ในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายเวซินเพียวอายุสามสิบสามปีชาวเมียนมาคนขับบอกว่า
ขับรถบรรทุกคนงานมาจากอ่าวยนตำบลวิชิต
ไปส่งที่แคมป์คนงานภายในซอยประชาร่วมใจ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและถนนค่อนข้างแคบ
ล้อหลังซ้ายเกิดตกขอบถนนรถจึงเสียหลักพุ่งตกเหวข้างทาง